คนเคยรักเคยใกล้ชิดค่ะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ

เพราะอะไรคุณ คุณต่ายสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
โทรไปเลยโทรไปถาม
คุณอนุทินว่ายังไงเนี่ย
ได้ข่าวหรือยังว่าคุณทักษิณจะกลับไทย สิบ สิงหาคมนี้
เดี๋ยวมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมทางการเมือง
คุณอนุทินบอกนะคะว่าส่วนตัวเนี่ย
ผมไม่เคยไปก้าวล่วงนะเรื่องของคนอื่น
โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ผมเนี่ย
รบนับถือหรือว่าเคยมีบุญคุณกัน
การตัดสินใจของท่านทักษิณก็เป็นการตัดสินใจที่ท่านคงไตร่ตรองดูแล้วแหละ
ว่าท่านจะเอาแบบนี้ก็ต้องให้กำลังใจกัน
แถมเมื่อวานก็เป็นวันเกิดท่านด้วยค่ะ อย่างที่เรียนนะฮะถ้าผมไม่ไม่เคยก้าวล่วงใน ใน
เคยมีบุญคุณกัน การตัดสินใจของท่านก็ต้องเป็นการตัดสินใจที่ท่านไตร่ตรองดูแล้วว่าเออท่านจะเอาแบบนี้ แล้วเราก็ต้องเราก็ต้อง ให้กำลังใจกัน การเมืองหลัง เมื่อวานก็เป็นวันเกิดท่านด้วยใช่ไหม อืมส่วนถามถึงประเด็นว่าแล้วหลังวันที่สิบ
มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือจะมีบรรยากาศอะไรอย่างอื่นหรือไม่
คุณอนุทินบอกนะคะว่าตอนนี้ก็รอก่อนว่า
เดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเมื่อไหร่

ก็จะมีการเรียกประชุมสภาผู้แทนรัศดร
ซึ่งก็ยังไม่มีวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ต้องรอดูต่อไปว่าประธานรัฐสภา
จะเรียกประชุมร่วมรัฐสภาในสัปดาห์ต่อไปหรือเปล่า

คุณอนุทินบอกนะคะว่ายังเหมือนเดิม

ก็คือต้องไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่ง

ตอนนี้ลูกฟุตบอลยังมาไม่ถึงเท้าของเรา

ถึงเวลานั้นจะเป็นคุณของคุณอนุทิน

คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องไปให้ได้สิ
ในเมื่อมันยังไม่เกิดเราก็อย่าไปค่ะ อืม